ดูเรื่องของคนดีกันบ้าง
เขาไปพบถุงเงินถุงหนึ่ง
ถุงเงินนี้มีเงินอยู่ เจ็ดหมื่น บาท
แต่เขาไม่เก็บจะคิดไม่คิดจะเก็บเอาไว้

แจ้งตำรวจไปตามหาเจ้าของ

สาวโรงงานน้ำใจงามนางนี้
มีชื่อว่านางสาวรัตนาศรีตะวันค่ะ
และนางสาวจงกรทัพมโรงนะคะ
เป็นสองสาวชาวจังหวัดบุรีรำ
ทำงานเป็นพนักงานโรงงานบริษัทแห่งหนึ่งในสมุทรสาคร
คุณรัตนาหนึ่งในคนดีนี่เล่าให้ฟังว่า
ซึ่งขณะที่ก้าวขึ้นไปบนบันได
พบเงินสด เจ็ดหมื่น บาทตกอยู่ที่พื้น

ก่อนจะโทรศัพท์ติดต่อให้ตำรวจมารับเงินก้อนนี้ไว้
เพื่อรอเจ้าของมารับคืนไปนะคะ
ซึ่งนางจงกรบอกว่าแม้พวกเธอจะเป็นแค่สาวโรงงาน
แต่เมื่อเก็บเงินได้จำนวนมากแบบนี้อยากคืนให้เจ้าของ
เพราะไม่เคยคิดจะเอาไว้เป็นของตัวเองนะคะ
เชื่อว่าหลายคนบางคนนี่ทำเงินแบบนี้หล่นหาย
แล้วเวลาที่ทำหล่นหายรู้สึกเสียดายแล้วก็เสียใจ
ก็เลยอยากจะคืนให้เจ้าของไปฟังเสียงคนดีนี้กันค่ะ

ก็เจอคุณพี่สการะที่ว่าทำอยู่ตรงนี้

พี่เขาก็เลยโทรให้คุณตำรวจมา แล้ว

เงินจำนวนเยอะมากเลย

นาดนี้ คิดว่าเขาต้องเสียดายแน่นอน

จะทำยังไงต่อ เจอเจอ
สำหรับการตามหาเจ้าของ เงินตำรวจสภ.ครับ โคกขาม
ส่วนจะเกิดจากช่วงเวลาไหนที่ทำเงินหล่นหน้าตาเป็นแบบไหนเจ้าของเงินเดี๋ยวเขาตรวจสอบแน่นอน
แต่ดูที่พี่เขาชี้จุดคือหล่นไกลตู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าตอนเดินออกมาเนี่ยร่วงจากกระเป๋า หรือว่ายังไงบ้าง นั่นน่ะสิ อ่า
นะครับเดี๋ยวคงตามหาเจ้าของจนเจอแหละครับ
เงินใครท่านได้ยินแล้วนะฮะก็ตามได้เลยที่สพเลยนะ
โคกขาม โคกขามสภโคกขามนะครับ สมุทรสาครนะฮะ สมุทรสาคร